คนเมายาแล้วคลั่งแล้วก่อเหตุแต่ว่าผู้ชายคนนี้เครียดครับ
เนื่องจากว่าถูกบังคับคดีบังคับให้ขายที่
เอาน้ำมันใส่แกลลอนแล้วก็ใส่ในรถขับรถไป
ในรถมีเหล้าขาวด้วยมีประทัดด้วย
ขับพุ่งชนสำนักงานบังคับคดี
หลังจากนั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจุดไฟเองหรือเปล่า
มันมีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วไฟก็ลุกไหม้ในรถ
ตัวเขาเองก็ถูกเพลิงเนี่ยคอก

รถคาอยู่แบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูข้างในรถนะฮะ
มีแบบคือตอนที่เราเห็นเนี่ยดับไปแล้ว ค่ะ
ที่ลุกไหม้ในรถเนี่ยเขาก็เอาถังสารเคมีช่วยกัน

เพราะว่าชนปุ๊บเนี่ยรบพอเขาก็ต้องเอาถังดับเพลิงมาช่วยกัน
ฉีดน้ำฉีดเข้าไป น้ำมันอยู่ด้วย
ใช่นี่ถังแกลลอนเห็นไหมครับนะฮะ

รถกระบาดคันนี้เนี่ยทางด้านของนายมานพมาลี

เข้าไปเห็นไหมคุณผู้ชมมีแกลลอนน้ำมันอยู่ด้านในด้วย
เขาขับมานะพุ่งชนรั้วเข้าไปทะลุเข้าไปในพื้นที่ของสำนักงานบังคับคดีครับ
แล้วอันนี้มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
มีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งแล้วไฟมันก็ลุกไหม้อยู่ในรถนะครับคุณผู้ชม
ก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุเขาจุดประทัดเพื่อให้มันจะไหม้
แล้วก็ระเบิดขึ้นมาหรือว่ามันเกิดจากแรงกระแทกจากการที่รถเข้าไปชนหรือเปล่านะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาถังดับเพลิงช่วยกันฉีด
แล้วก็นำตัวคนขับซึ่งเขาหมดสติเนี่ยนำออกมาจากรถ
ในรถเนี่ยนะฮะมีขวดเหล้าขาวอยู่ดื่มไปแล้วหนึ่งขวดครับ
ที่วางเท้ามีแกลลอนน้ำมันสองแกลลอนแล้วเปิดออกมาแล้วหนึ่งแกลลอน
ผู้ไฟสามแท่งใช้แล้วไปหนึ่งแท่งประทัดหนึ่งกล่อง
ด้านหลังยังมีแกลลอนอีกสามแกลลอนน้ำมันเต็มไปหมด
นี่ยังอยู่นะครับคนเห็นเหตุการณ์คือคุณสมเกียจที่รักนะฮะ
บอกว่าเห็นแล้วรถกระบาดคันนี้ขับพุ่งชนประตูเหล็กเข้ามาเลยเสียงดัง
พอขับชนปุ๊บมีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งตุ้มแบบนี้
แล้วไฟลุกไหม้จากเบาะด้านในหลังคนขับครับ
ทุกคนตกใจรีบกันพาวิ่งกันออกมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไง
นะฮะเพราะว่ามันเห็นแกลลอนน้ำมันอยู่ด้วยครับ
รวมทั้งมีผู้อยู่ในรถด้วยก็เลยคิดว่าเออเขาคงแบบตั้งใจมาก่อเหตุอะไรสักอย่าง

ฟังเสียงผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ได้ยินแต่เสียงรถชนตุ้ม พอมองมารถคันนี้หัวมันเข้าไปถึงนู่นแล้ว มีอีกแล้วก็รู้สึกจะเหยียบเข้าพุ่งไปอีกแล้วก็หยุดกึก แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิด เท่านั้นแหละที่ได้ยินเสียงควันก็ขึ้นแล้วคนยามก็
ที่อยู่ในรถเปิดประตูแล้วหงายท้องลงกับพื้น นี่ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเขาน่าจะเจตนาในการขับรถพุ่งชน
ที่สำนักงานบังคับคดีเพราะ
สืบสาวราวเรื่องมาตัวเขาเองถูกบังคับคดีให้ขายที่ดินของตนเอง
ภรรยาทอดตลาดเขาก็เลยรู้สึกไม่เป็นธรรม
ก่อนหน้านี้เคยทำเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่คืบหน้าสุดท้ายถูกบังคับคดีให้ขายที่
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะไปสอบประคำเพิ่มเติม
หลังจากคนเจ็บเขารู้สึกตัวมากขึ้น
ตอนนี้ยังคงสาหัสอยู่รวมทั้งต้องสอบปากคำกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
แรงจูงใจมาจากเรื่องนี้หรือไม่นะครับ
เพราะว่าแกลลอนน้ำมันก็มีทั้งด้านหลังรถ
แล้วก็ในตัวรถด้วยนะคะ